กรณีของน้องผู้หญิงอายุ สิบสอง ที่ถูกไม้เบสบอลตี

แล้วก็ยัดถังน้ำแข็งและโบกปูนทับเนี่ยนะครับ

คุณยายร้องไห้จนเป็นลมล้มพับบนเมนเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นที่เศร้าสลดใจของทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
วัดสังกัดรัตนคีรีตัวเมืองอุทัยธานีครับ
จัดงานเผาศพเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบ
เป็นผัวของนางสาวนิรมนต์หรือว่ามิ้นท์อายุ สาม
ซึ่งเป็นป้าของเด็กคนนี้
ใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตีจนตาย
แล้วนำร่างของน้องยัดใส่ถังน้ำแข็งโบกปูน

บ้านพักย่านบางเขนนะครับเมื่อสองกรกฎาคม
หลายคนได้เห็นภาพข่าวได้ฟังข่าว
หดหูใจมากนะครับทำไมโหดร้ายขนาดนั้น
บรรยากาศในวันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีญาติพี่น้องและครอบครัวทั้งทางฝั่งของพ่อน้องแม่ของน้อง

และเจ้าหน้าที่ คนที่น่าเห็นใจมากๆ

คุณยายที่รักและผูกพันกับหลานคนนี้
รวมถึงน้องสาวแท้ของผู้ตายครับที่อายุสิบเอ็ดขวบ
คุณยายแล้วก็น้องสาวผู้ตายกอดกันร้องไห้ร้องห่ม

ต้องหามต้องหิ้วคุณป้าคุณยายแบบนั้นเลยนะครับ

ไม่มีแม้แต่แรงจะยืนตอนแรกคุณยายยังประคองมา
กับหลานอีกคนหนึ่งนะฮะแต่พอถึงจังหวะนี้ซุดเลยฮะ
ล้มเลย ชาวบ้านก็ตกใจพยายามช่วยกัน
เสร็จแล้วก็ประถมพยาบาลคุณยายนะครับ
ก่อนหน้านั้นในช่วงที่มีการอ่านประวัติ
ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนการ เผาร่างของน้องเนี่ย
ก็มีการกล่าวให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายมีพี่น้องแม่เดียวกัน
คนก็คือตัวของผู้ตายที่อายุสิบสองแล้วก็น้องสาวแท้
อายุสิบเอ็ด โดยตัวของผู้ตายนั้นเรียนจบชั้นป ห้าแล้วก็
มาอยู่กับป้าที่ชื่อมิ้น ที่กรุงเทพก่อนจะมาเกิด
เรื่องเศร้าสลดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นสัปเหร่อก็ได้
เรียกญาติญาติให้มาดูหน้าผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย
ญาติญาติก็พากันเข้าไปดูแต่ว่ามีหนึ่งคนที่ไม่กล้า
เข้าไปดูยังทำใจไม่ได้ นั่นก็คือน้องสาวแท้ๆของ
ผู้ตาย น้องเขายังทำใจไม่ได้ครับ สูญเสียพี่สาวแบบไม่
มีวันกลับ ยืนร้องไห้ญาติญาติก็เข้ามาปลอบใจ
เป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วก็สงสารนะครับ พ่อและแม่แท้ๆของน้อง
วันนี้ที่มาร่วมงานเนี่ยฝั่งของคุณพ่อเดินทางมาร่วมพิธี
เผาศพของลูกสาว ก็เศร้าเสียใจไม่แพ้กัน ส่วนคุณแม่ ในระหว่างพิธีนั้น
ก็สีหน้าราบเรียบนะครับ จนกระทั่งนำร่างน้องเข้าสู่เตาเผา
วันนี้ทั้งคุณแม่และคุณพ่อไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใด
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณตาของน้องครับพระละอรัตนยาโน
บอกถึงกระแสข่าวตลอดช่วงระยะเวลาที่หลานไปอยู่กับนายแจ๊บ
แล้วถูกนายแจ๊บทำร้ายร่างกายทรมานจับล่ามโซ่เนี่ย
เรื่องนี้ส่วนตัวของตานั้นก็ไม่ได้รู้นะไม่ได้มีข้อมูลหรอก
รู้เพียงแค่ว่าวันที่เข้าไปทำพิธีเชิญวิญญาณหลาน ในบ้านหลังที่เกิด เรื่องเนี่ย ให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
เห็น มีโซ่เส้น ใหญ่อยู่ หน้าบ้าน คือถ้าหากว่าตามข่าวที่นำเสนอออกมา อาตมาก็จะต้อง สวดมนต์ภาวนาให้หลานตลอด แต่ถามว่า อาตมาทำไม่ ได้
และเป็นเรื่องจริง หลังจากนี้ตาบอกเลยว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดี
ส่วนเรื่องที่ในแจ๊บและเมียก็คือมิ้นทำกับหลาน
ตัวเองนั้นขออโหสิกรรมให้เพื่อให้ดวงวิญญาณของหลานหมดห่วงไปสู่สุขติ
อยากจะบอกกับดวงวิญญาณหลานบอกว่า ขอไปให้ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะหลาน ตอนนี้หมดเวรหมดกรรมแล้ว
นี่คือความในใจจากหลวงตาครับ
แต่ถามว่าน้ำมันรับไม่ได้ เรา
เราจะไม่ ปองร้ายไม่อาฆาตอะไรทั้งหมดคือเราอโหสิกรรมแล้วเพื่อให้หลานเราไปได้ดี